ผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่สยามภารกรพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
คุณมิ้งเขารับงานรีวิวร้านอาหารเขาก็ไปทำที่สยามพารากรนี่แหละ
ทำงานเสร็จกะจะเดินเที่ยวนิดนึงก็ไปกับแฟนนะ
ก็ไปเข้าห้องน้ำเชื่อไหมคุณผู้ชมฮะ
แฟนของคุณมิ้งยืนต่อแถว หลังน้องวัยสิบสี่คนนั้นน่ะ ค่ะ

ไม่กระสุนกระสุนอยู่ในห้องน้ำ มีคนยิงกัน มีมีพี่พี่พี่พี่เขาอยู่ เขาอยู่นี่เขาอยู่ หนูไม่ต้องออกมาหนูไม่ต้องออกมา ปืนยิงปืนจริงเหรอให้กูออกจากห้องไปเลย ทำหนึ่งไปกับการไม่เคลียร์ เธอปืนจริงเหรอเป็นไรไหม อย่าออกมา ช่วยห้องน้ำกูที ปิดเสียงโทรศัพท์ทุกคนเลยปิดเสียงโทรศัพท์ คนที่คนที่มันทำได้ไหม คนที่ทำได้ค่ะ
คุณผู้ชม ลอง นึกดูว่าถ้าเป็นตัวเองอะ เฮ้ยนี่ขนลุกเลย

แฟนแล้วก็มีคนอื่นอีกนะ

เป็นเรื่องเล่าจากผู้รอดชีวิตนะ

เธอมีงานรีวิวร้านอาหารที่ห้างภารกร

ทั้งเธอทั้งแฟนก็ต่างแยกกันต่อแถวเข้าห้องน้ำ
บังเอิญบังเอิญแฟนของคุณมิ้งเนี่ย
ไปยืนต่อแถวหลังเด็กวัยสิบสี่คนก่อเหตุเลย

เด็กคนนั้นสวมเสื้อกันหนาวแบบมีฮูตสีน้ำตาล
สะพายกระเป๋าท่าทางปกติดีเลยนะ จนกระทั่งแฟนคุณมิ้งเข้าห้องน้ำไป
ไม่นานปั้งปืนมันดังขึ้น ตอนแรกทุกคนคิดว่าไอ้เครื่องเป่าลมอะ
เครื่องเป่าลมร้อนมันระเบิดก็เลยยังทำธุระของตัวเองไปตามปกติครับ
กระทั่งเสียงปืนดังอีกนัดหนึ่งปั้ง
ทีนี้ทุกคนวิ่งกรูกันออกมาจากห้องน้ำเล
แป๊บเดียวอะเสียงปืนจากในห้องน้ำชายค่ะ
ปั้งก็คือพี่เขาล้มลงไปต่อหน้าซึ่งมิ้นไม่รู้แล้วว่านะตอนนั้นอะ
เขาโดนตรงไหนในร่างกายเขาแต่รู้แค่ว่าพอปั้งต่อหน้าคือเขา
ดึบลงไปมิ้นก็เลยอะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเพราะพี่คนนี้เขา
เขาไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่มีอาวุธปืนแน่นอน

คือทุกคนหดหูมากพออยู่
พอสถานการณ์เงียบก็พอเงียบก็นั่งนั่งกันเฉยๆ
สักพักหนึ่งพอเสียงปืนปั้งมาอีกเอาอีก

ถ้าฟังจากสิ่งที่แฟนคุณมิ้งเล่าให้ฟังว่าน้องเขาเนี่ยเด็กวัยสิบสี่นะที่ก่อเหตุ
ตอนแรกที่แฟนคุณมิ้งเจอคือใส่เสื้อกันหนาวแบบมีฮูต แต่ว่าตอนที่ก่อเหตุแล้วภาพปรากฏตามสื่อ ค่ะ
แล้วแฟนคุณมิ้งก็ไปเจอกระเป๋าเป้ที่ด้านในเนี่ยมีปืนกับกระสุนวางทิ้งที่ชักโครกในห้องน้ำห้องหนึ่งครับ
ตอนที่ตัวแฟนคุณมิ้งเข้าไปหลบซ่อนตัวพอเห็นกระเป๋าของเด็กวัยสิบสี่วางอยู่

เพราะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนก่อเหตุจะวกกลับมาอีกหรือเปล่า

นั่นน่ะสินี่ฮะทางขวาในกระเป๋าเป้ใบนั้น
แล้วหลบซ่อนตัวอยู่กับคุณมิ้งที่ห้องน้ำผู้หญิงครับ
พอเหตุการณ์สงบก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
คุณมิ้งเผยว่าตอนนี้ยังภาวะอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เมื่อวานคุยกับนักข่าวก็ยังบอกว่านอนไม่หลับเลย
สะดุ้งทุกครั้งบางทีไม่ใช่เสียงปืนแต่เป็นเสียงแอด
เสียง แตรแตร รถอะเธอก็ตกใจแล้ว อืม ครับครับ ค่ะ
เชื่อว่าคงต้องใช้เวลาอีกหลายวัน
กว่าที่อาการหวาดภาวะอาการหวาดกลัวมันจะหายไป
หลังจากนี้เวลาไปทำธุระที่ห้างเนี่ย
เธอบอกว่าอาจจะต้องรีบไปรีบกลับ
เพราะว่าก็ยังหวั่นอยู่กลัวมันจะเกิดเหตุแบบนี้อีกครับ
เอาจริงพอเห็นดอมเล่าคุณมิ้งกับแฟนนะ
เหมือนกับเคสเมื่อวานที่ได้ข้อมูลมาคือคุณน็อตกับคุณก้อย

เข้าห้องน้ำไปห้องน้ำชายฝั่งเดียวกัน
คือคุณน็อตเข้าไปในโถฉี่โถในสุด
ส่วนผู้ก่อเหตุเข้าไปในห้องน้ำ

คือเขามุ่งหน้าออกทางปากประตูห้องน้ำเขาไม่ได้หันกลับมา
ทีนี้คุณน็อตยังบอกเลยว่าถ้าเกิดหันกลับมาผมก็อาจจะโดนก็ได้
แล้วคุณน็อตบอกว่าผู้หญิงชาวจีนที่เสียชีวิต
คือผู้หญิงที่ต่อคิวห้องน้ำหญิงเป็นคิวสุดท้าย
เพราะว่าตอนที่คนก่อเหตุเขาออกไปก่อเหตุยิง
คือแม่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็เป็นชาวจีน
ครับ นี่แหละครับคุณผู้